สำหรับความคืบหน้าการเมืองของเมียนมาวันนี้นะคะ
กองทัพเมียนมามีการแถลงย้ำว่าจะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งใหม่แน่นอน
แล้วก็ปฏิเสธบอกว่าการกระทำที่ทำอยู่นี้ไม่ใช่การทำรัฐประหารนะคะ
แต่เป็นการเข้ามาบริหารจัดการเพื่อความเรียบร้อย
ขณะที่ผู้ชุมนุมก็ยกระดับกดดันภาครัฐด้วยการไปปิดเส้นทางเดินรถไฟ
ติดตามจากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศกันค่ะ
กองทัพเมียนมาจัดการแถลงข่าวใหญ่ครั้งแรก
ตั้งแต่เขายึดอำนาจจากรัฐบาลของนางองซานซูจี
เพื่อยืนยันว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่
และส่งต่ออำนาจให้แก่ผู้ชนะการเลือกตั้ง
พร้อมทั้งปฏิเสธว่าการเข้ามายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนครั้งนี้

แต่เป็นการเข้ามาบริหารจัดการฉุกเฉินตามรัฐธรรมนูล
เนื่องจากมีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้น
โดยนโยบายต่างประเทศของเมียนมาร์จะยังไม่เปลี่ยนแปลง
ยังคงเปิดประเทศเพื่อทำธุรกิจและข้อตกลงต่างๆตามเดิม
นอกจากนี้ยังมีการกล่าวหาผู้ชุมนุมประท้วงว่ามีการใช้ความรุนแรง

และมีการนำภาพตำรวจที่บาดเจ็บมาเผยแพร่
แต่กลับไม่มีการเอ่ยถึงหญิงสาวผู้ชุมนุมที่ถูกยิงด้วยกระสุนจริงที่ศีรษะ
ซึ่งตอนนี้อาการเป็นตายเท่ากัน
โดยโฆษกของกองทัพระบุว่าเจ้าหน้าที่จะอดทนถึงที่สุด
และพร้อมจะตอบโต้ผู้ชุมนุมกลับตามกฎหมาย
ซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้มีสื่อมวลชนเข้าร่วมไม่มากนัก

แสดงจุดยืนต่อต้านกองทัพด้วยการแบนไม่นำเสนอข่าวให้
การแถลงข่าวครั้งนี้มีการถ่ายทอดสดโดยช่องทางของกองทัพ

โดยใช้เวลาแถลงชี้แจงนานถึงเกือบสองชั่วโมง
โดยในพลซอมินตุลในฐานะโฆษกของกองทัพแถลงว่า
วัตถุประสงค์หลักของกองทัพก็คือการจัดการเลือกตั้ง
และส่งต่ออำนาจให้แก่พักที่ชนะการเลือกตั้งเท่านั้น
ดังนั้นกองทัพจะไม่อยู่ในอำนาจเป็นเวลานาน
แต่ก็ยังไม่ได้มีการระบุวันเลือกตั้งที่แน่ชัดแต่อย่างใด
ระบุว่านางซูจีและพวกเพียงแค่เก็บตัวในบ้านพักเพื่อความปลอดภัย
ในขณะที่มีการดำเนินการตามกฎหมายเท่านั้น
ซึ่งล่าสุดทนายความของนางองซานซูจีเพิ่งเปิดเผยว่า
ตำรวจได้เพิ่มข้อกล่าวหาให้นางซูจีอีกหนึ่งข้อหา
คือข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายการบริหารจัดการภัยพิบัติแห่งชาติ

ขัดขืนด้วยการนอนขวางรางรถไฟด้วย นอกจากนี้ยังมีประชาชนอีกจำนวน
มากที่ไปถอนเงินจากธนาคารเศรษฐกิจของเมียนมาร์
ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพ
เพื่อแสดงอารยะขัดขืนด้วย

เคารพสิทธิของประชาชนในการประท้วง
และเตือนว่าจะมีบทลงโทษที่รุนแรง

ยังคงใช้ความรุนแรงกับผู้ประท้วงต่อไป